มีหญิงสาวชาวสุรินคนหนึ่งต้องบอกว่าดวงแข็งมากนะครับ
ขับรถยนต์เสียหลักตกถนนเส้นทางลัด
ในพื้นที่อำเภอกาบเชิงสภาพรถพังยับเลยนะครับ
ส่วนเธอก็บาดเจ็บสาหัสนอนสลบอยู่หนึ่งคืน
ก่อนที่ตอนเช้าจะมีชาวบ้านมาพบเรียกว่ารอดตายมาได้อย่างเหลือเชื่อ
จอบประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ นี่คือสภาพรถเก๋งที่นางสาววรรณภาละไมนินอายุ สามสิบสอง ปี เป็นคนขับไปประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำลงที่นาของชาวบ้าน บริเวณเส้นทางบ้านตาเกาพาชื่น เส้นทางลัดไปบ้านแนงมุด อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ เจ้าตัวบาดเจ็บสาหัสนอนสลบข้ามคืน จนกระทั่งมีชาวบ้านมาพบในช่วงเช้า ขณะนี้นางสาววรรณภาปลอดภัยนอนรักษา
บาดเจ็บที่โรงพยาบาลปราศาสตร์
เธอเล่าว่าวันนั้นตั้งใจจะไปทำธุระที่อำเภอกาบเชิง

จะมีช่วงที่เป็นรอยต่อระหว่างถนนลาดยางกับถนนลูกรัง
ไม่ชินเส้นทางทำให้รถเสียหลักไปขูดกับต้นไม้ด้านซ้าย
ก่อนที่จะหักหลบไปชนกับต้นไม้ด้านขวา

พอได้สติก็พยายามคลานออกมาจากรถ
หวังให้คนช่วยแต่ก็สลบไปทั้งคืน
โชคดีที่มีคนมาพบในช่วงเช้า

พยุงตัวเองได้ออกมาออกมาจากรถ

พยายามจะเอาตัวเองไปเอา โทรศัพท์ออกมา
แต่มันไปไม่ถึงมันหน้าวูบหน้ามืดล้มตัวไป
แล้วทีนี้ก็นอนนิ่ง ตรงที่เดิมจนถึงเช้าอะค่ะ

ก็รอให้ภาวนาให้คนไปหาหรือคนไปพบเรา

นอนนิ่ง พอได้ยินเสียงหมาหอนหมาเห่าก็สะดุ้งตื่น
ก็พยายามตั้งสติอยู่ค่ะ

ตอนกลางวันมีผู้สัญจรไปมาน้อย
หากเป็นช่วงกลางคืนจะเปลี่ยวมาก
และพบว่ามีต้นไม้หักล้มอยู่
เนื่องจากถูกแรงกระแทกของรถที่ชน
ตกลงไปข้างทางลึกกว่าสองเมตร
และพบร่องรอยเลือดของผู้บาดเจ็บตามทางที่คลานออกมา
เจ้าหน้าที่กู้ชีพเทศบาลตะบนกาบเชิงที่เข้าไปช่วยเหลือหญิงคนนี้เล่าว่า
พอไปถึงพบผู้บาดเจ็บมีแผลลึกเกือบถึงสมองบริเวณศีรษะ
จึงรีบประถมพยาบาลแล้วช่วยกันนำส่งโรงพยาบาลทันที
ขณะนั้นรู้สึกว่าเป็นปาฏิหาริย์มากที่ผู้บาดเจ็บยังมีสติถามตอบได้
แต่มีอาการสลึมสลือเพราะสูญเสียเลือดมาก
ประกอบกับมีมดแดงกัดตามตัวเพราะสลบไปนานหนึ่งคืน
ปาฏิหาริย์มากเลยนะครับเพราะหนึ่ง ในสภาพ ที่
สภาพรถนะครับแล้วก็ผู้บาดเจ็บนะครับ
เพราะเลือดออกเป็นกองใช่ไหมสูญเสียเลือดเป็นจำนวนมาก
ถึงได้เป็นลมนะครับ แล้วก็ทั้งมดแดงนะฮะ
ฝาไปทั้งวันหนึ่งคืนนึงคืนหนึ่งเต็มๆนะครับ
ก็เลย ต้องพยายามดูแลคน ผู้บาดเจ็บนะครับ ให้ดีที่สุดนะครับ
ขณะที่ดาบตำรวจชายสิทธิ์สำราน
รองนายกเทศมนตรีกาบเชิง บอกว่าเส้นทางที่เกิดเหตุ
เป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ทหารในการขนอาวุธ
ชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่มีใครใช้เนื่องจากเป็นป่ารกไร้สัญญาณ
มีถนนลาดยางเพียงหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้น
เตือนประชาชนควรหลีกเลี่ยงเส้นทางนี้ในยามวิการ
เพราะไม่มีบ้านคนมีแต่ป่ากับภูเขา
ไม่สามารถช่วยเหลือได้ทันหากประสบอุบัติเหตุ
เหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นความโชคดีของสาวคนนี้มาก
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน